ไปดูที่ประเด็นดราม่าต่อเนื่องกันนิดนึง

เมื่อวานนี้คือดิฉันก็ไปมาเองนะคะ
คุณจักรจันทร์คุณเควัฒนาว่าที่เจ้าบ่าว

ก็ไปที่สอนอบางเขนนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เพื่อไปแจ้งความย้ำนะไปแจ้งความไม่ใช่ลงบันทึกประจำวันนะคะ
เราบอกว่าเป็นมหากราบเนี่ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่านี่เลยคุณผู้ชมค่ะทนายนิด้าค่ะขอเปิดเลยนะ
อดีตผู้จัดการเนี่ยเขาสร้างเรื่องราวลวงโลกไว้อย่างไรบ้าง
ในนี้มันจะมีข้อต่างทั้งหมดยี่สิบสามข้อด้วยกัน
ในการที่แบบว่าในการที่แบบว่ามีการใส่ร้าย
หรือว่ามีการลวงโลกมีการสร้างเรื่องขึ้นมา

ทนายนิด้าเนี่ยบอกว่าที่เห็นทั้งหมดเนี่ยนะ
มีความจริงอยู่แค่สามบรรทัศน์เท่านั้น
นั่นก็คือบรรทัศน์แรกคือมีคนมาด่า
จักรจันทร์ในไอจีด้วยถ้อยคำหยาบคาย

แล้วที่บอกว่าไม่ได้มีแค่ตานทิพย์โลกใบที่หนึ่งนะ

ยังมีการสร้างเรื่องมีการกุตัวละครขึ้นมาอีกเพียบเลยคุณผู้ชม

นี่ไงเรามีอินโฟขึ้นมาให้ด้วยนะคะเนี่ย
เขาก็มีการบอกนะเริ่มด้วยการใส่ร้ายคุณเค
เป็นผู้ชายเจ้าชู้ไม่เอางานเอาการ
แล้วนอกจากตาลทิพย์คำว่าตาลทิพย์เนี่ยคือไม่มีคนชื่อตาลอยู่จริงเออยัง
การสร้างตัวละครมาอีกด้วย ทั้งแม่ตาลทิพย์มี คนชื่อสวย มี คนชื่อเขียว อีก มีคน ชื่อเก๋อีก คุณผู้ชมบอกเลยว่าอีลุงตุงนางแบบสร้างละครเรื่องหนึ่งขึ้นมาแบบเนี้ยอืมเออมี เขียว เอา เออ
ชื่อที่พูดไปทั้งหมดไม่มีตัวจริงทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมนะ
แล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องที่กุขึ้นมามันร้ายแรงกว่าตัวละครปลอมที่ขวัญบอกอีก
ไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาวค่ะคุณผู้ชม
แต่ทางทนายนิด้าเนี่ยยังได้เปิดหลักฐานเป็นข้อความสนทนา ที่อ้างมาว่าคุณอาบีนี่นะคะส่งข้อความเหล่านี้ให้กับคุณบุ๋มปนัดดา อ๋ออันนี้
อันนี้คือแคปมาจากแชทไลน์เลยอันนี้เลยตามที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะ
ข้อความนี้นะคะเขากล่าวหาในข้อความเนี่ยเขาเขียนแบบร่ายยาวเลย
กล่าวหาคุณเคไว้แบบนี้บอกว่าคุณเคเนี่ยเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของโต๊ะบอลเลย แล้วเป็นโต๊ะบอลที่ใหญ่ที่สุดทุก จังหวัดทั่วไทยต้องพุ่งมาหาคุณเค โอ้โห นอกจาก นั้นเขา บอกว่าคุณเคตามนี้เลย อ๋อค่ะโอ้โฮ ค่ะ อุ๊ย เขาใส่ร้ายขนาดนั้น เออ อุ๊ย เสพยาด้วยเห รอ?
อาบีเนี่ยก็ส่งให้กับคุณบุ๋มปนัดดาอีกที
ไอ้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแคปแล้วเตรียมฟ้อง
แล้วหลังจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องที่มันค่อยบานปลาย
ทำลายชื่อเสียงของทั้งตัวคุณจักรจันทร์เอง
แล้วก็คุณเคแน่นอนเขาเป็นนักธุรกิจ

แล้วก็ครอบครัวเขาเสียหายด้วยนะฮะจนมาถึงขั้นที่ว่าต้องไม่ไหวแล้ว
แจ้งความเอาผิดคุณอาบีเลยอดีตผู้จัดการแล้วก็คนที่สมรู้ร่วมคิด
หรือคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดทั้งมวลซึ่งคาดว่าหนึ่งในนั้นเมื่อวานนี้ได้ฟังสัมภาษณ์กันไปแล้วนะคุณผู้ชมเนาะว่า
มีเพื่อนสนิทเนี่ยที่เป็นดาราเอี่ยวอยู่ด้วยไหมในนั้นนะฮะก็คุณนกอุศนีนะฮะก็เห็นว่ามีด้วยนะ
แจ้งความข้อหาหมินประมาทเรียกค่าเสียหายไม่ต่ำกว่าเคลียร์หูฟังดีๆ สิบล้านบาท เออ โอ้โหสิ
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะผู้สื่อข่าวเองก็ถามคุณจักรจันทร์ด้วยว่าเรื่องทั้งหมดที่มันปล่อยลามไปมันมาถึงขั้นนี้
เป็นเพราะว่าคุณอาบีเนี่ยไม่อยากเห็นเธอเข้าสู่ประตูวิวาแค่นั้นเองจริงหรือเปล่า
ไปฟังความรู้สึกทั้งหมดทั้งมวลของคุณจักรจันทร์กันเลยค่ะ

ค่ะนะคะเขาบอกว่าจริงแล้วเป็นทางฝั่งคุณเควัฒนานะคะเพราะว่า

เธอเป็นคนโชว์แชทไลน์ปลอมนั่นเองค่ะ
แล้วก็ทำให้คุณเคเนี่ยเสียชื่อเสียงค่ะ
ซึ่งประเด็นนี้นะคะผู้จัดการส่วนตัวของคุณนกอุศนี
เมื่อเช้าก็โทรศัพท์สัมภาษณ์นะคะคุณหนิงนะคะ
หนิงก็บอกว่าโอ้โหรับโทรศัพท์เยอะมากจริง
คุณนกนะคะบอกว่ารับทราบเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะคะ

ก็รอดูว่าจะโดนฟ้องในประเด็นใดบ้างนะคะ
ถามว่าเพื่อนโกรธกันหรือเปล่านะคะ
ผู้จัดการบอกว่าคุณนกเขาไม่โกรธเพื่อนนะ

เรื่องของเขาเป็นเรื่องระหว่างคุณเคกับนกนะคะ
นกกับจักรจันทร์ก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม

ก็เห็นว่าที่บอกว่าคุณนกเขาก็มีการขอโทษขอโพยคุณจักรจันทร์
หลายคนก็บอกขอโทษแล้วทำไมโดนฟ้อง
แต่หลายคนก็บอกว่าเรื่องนี้มันไม่ควรจะจบแค่คำขอโทษ
นอกจากนั้นหลายคนถามถึงพี่บุ๋มปนัดดาด้วย
พี่บุ๋มปนัดดาเนี่ยเป็นพยานให้นะคะ
เพราะว่ามีการส่งหลักฐานแชทไลน์มาให้

หนิงปณิตาด้วยยินดีที่จะมาช่วยนะคะ

ใช่นะคะก็รอดูกันต่อไปนะคะ
ความคืบหน้ากับบันเทิงไทยรัฐของเราแน่นอนค่ะ
ใช่ค่ะโอ้โหฟังแล้วมันมวลท้องเหลือเกิน